ด่านปราการชนน้ำใกล้เต็มความจุแล้วทางเขื่อนต้องมีการเร่งระบายน้ำออกมาแน่นอนนะครับ
จะส่งผลกระทบกับคนที่อยู่ท้ายเขื่อนครับไปดูความคืบหน้ากันหน่อยครับ
นี่เป็นภาพของการปล่อยน้ำออกมาคุณผู้ชมครับจากทางน้ำล้นหรือว่าสปินเวย์นะครับ
ทั้งสี่บานที่เขื่อนขุนด่านปราการชนที่นครนายกเป็นภาพเมื่อวานนี้
เพราะว่าปริมาณน้ำจากต้นทางคือน้ำตกเหวนรกของเขาใหญ่นั้นไหลลงมามาก
ส่งผลให้ปริมาณน้ำอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร หรือว่า เก้าสิบแปดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุแล้ว
จากการที่สามารถเก็บได้สองร้อยยี่สิบสี่ล้านลูกบาทเมตรครับ
สุดท้ายต้องตัดสินใจเร่งระบายน้ำออกมาเข้าสู่ระบบ
แล้วก็ระบายน้ำลงสู่แม่น้ำนครนายก
และมวลน้ำที่ออกมานั้นจะส่งผลกระทบกับพื้นที่ท้ายน้ำครับ
ตอนนี้แน่นอนนะฮะท้ายน้ำก็มีน้ำท่วมขังอยู่แล้ว
และอาจจะเพิ่มสูงมากขึ้นด้วย
ล่าสุดต้องมีการประกาศแจ้งเตือนนักท่องเที่ยว
รวมไปถึงผู้ประกอบการรีสอร์ทและบ้านพักใน
ถึงสถานการณ์น้ำเตรียมพร้อมรับมือ

มีการจัดตั้งโรงครัวเพื่อส่งกำลังใจให้กัน
นำเข้ากล่องไปแจกให้กับชาวบ้านวันละ หนึ่งพันสองร้อย กล่องด้วยครับ
ตอนนี้จังหวัดนครนายกในพื้นที่ห้าอำเภอมีผลกระทบจากพายุโนรู
ก็คือบ้านนาบ้านพริกปากพลีองครักษ์แล้วก็อำเภอเมือง
ย้ำอีกทีพื้นที่ท้ายเขื่อน
พร้อมรับมือน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นอีกจากการปล่อยน้ำของเขื่อนขุนด่านประการชนนะครับ